คุณผู้ชมไปต่ออีกหนึ่งเรื่องก็เป็นความรักของคนสองคน
ผู้ชายสองคนเขาเป็นแฟนกันเป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับนะฮะ
ฝ่ายหนึ่งอยากกลับบ้านช่วงปีใหม่อีกฝ่ายหนึ่งบังคับไม่ให้กลับ
แล้วฝ่ายนี้เขาโมโหก็เลยเอาสายไฟรัดคอเขาเสียชีวิตเลยครับ
คาห้องพักที่คอนโดเหตุผลมีแค่นี้เองคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูการทำแผนกันหน่อยนะฮะเนี่ยครับย้อนกลับไปกันก่อน
วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของนายปรัชญาอำนักมณีอายุห้าสิบเก้าปี
ของสายการบินดังแห่งหนึ่งเข้าไปแจ้งความลูกเขาหายไปติดต่อลูกชายไม่ได้เลย
หายไปแล้วหลายวันเกรงว่าจะเป็นอันตรายตำรวจก็เลยไปตรวจสอบที่คอนโดแถวหลักสี่
คอนโดนี้เนี่ยอยู่ริมถนนวิภาวดี ซึ่งเป็นที่พักของนายปรัชญา พบว่านายปรัชญาเสียชีวิตแล้วครับ
สภาพศพนะลำคอพบสายไฟพันอยู่แล้วก็ทรัพย์สินรวมทั้งรถยนต์ของผู้ตายก็หายไปด้วย
นะครับตำรวจก็เลยแกะบรอยจากกล้องวงจรปิดพบว่าในกล้องเนี่ยนะนี่ฮะมีชายคนนี้เป็นชายคนสนิทของผู้ตาย
ลงจากลิฟต์มาพร้อมกับกระเป๋าเดินทาง ลงมาด้านล่างก่อนจะขับรถของผู้ตายที่จอดอยู่หน้าคอนโด
แล้วก็หลบหนีหายไปก็เลยนี่คือหลักฐานในการออกหมายจับ เนี่ยมีการแลกบงแลกบัตรกันหน้าคอนโดด้วยนะครับ
นี่รถของผู้ตายนะฮะ ผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ ค่ะ
คนที่ก่อเหตุก็เป็นคนสนิทเป็นแฟนนั่นแหละว่าง่ายคือนายอธิพันธ์พิมพ์เรืองอายุสามสิบสี่ปี
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คอนโดที่เกิดเหตุนะครับ
จุดแรกเป็นจุดที่ผู้ต้องหาไปชี้จุดคือชั้นแปดเป็นห้องนอนของผู้ตาย
ก่อนที่ทั้งสองคนจะมีปากเสียงกันหนักมากเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้าน
แต่คนผู้ตายไม่ให้กลับบ้านช่วงปีใหม่นะครับ
นายอธิพันธ์ก็เลยใช้สายไฟพันคอนายปรัชญาจนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไปพร้อมกับเอารถแล้วก็ทรัพย์สินของผู้ตายไปด้วย
นายอธิพันธ์สารภาพแบบนี้เพิ่งจะรู้จักกับผู้ตายเพียงหนึ่งสัปดาห์

คบกันเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองคุณผู้ชม
วันเกิดเหตุนะต้องการจะกลับบ้านต่างจังหวัดเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่
แต่เขาบอกอย่างนี้นะผู้ตายหึงเขา
หึงห่วงเขากลัวกลับไปจะไปหาแฟนเก่าจะไปเจอคนนั้นคนนี้ก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วผู้ตายข่มขู่ว่าจะแจ้งจับ
จะแจ้งจับให้ตำรวจจับเขาเรื่องของยาเสพติดเพราะระหว่างที่คบกันเนี่ย
คือนายอธิพันธ์เนี่ยเสพยาไอด้วย นะฮะสุดท้ายโมโหกลัวถูกแจ้งจับ
นะฮะก็เลยพลั้งมือใช้สายไฟรัดคอจนเสียชีวิต
ทำอยู่สิบนาทีจนแน่ใจว่าแฟนตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนถ้าบอกว่าทำอยู่จนสิบนาทีจนแน่ใจว่าแฟนตายนี่ใช้คำว่าพลั้งมือได้ไหมคะ
สติต้องมีนะสิบนาทีนะสุดท้ายก็เลยขโมยทรัพย์สินขโมยรถของผู้ตายไป
เพราะไม่มีเงินก็เลยบอกว่าตอนแรกจะนำไปขายแล้วก็จะหนีไป
ไปฟังเสียงของผู้ต้องหานะฮะ

ไปก็คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ตั้งใจครับ

แต่คือรัดคออยู่สิบนาทีจนมั่นใจว่าตายแล้ว

ไม่ใช่นะฮะคือต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมก่อนที่นายอธิพันธ์จะมาก่อคดีฆ่ารัดคอคดีนี้นะ
ย้อนกลับไปภาพนี้ที่มิ้นถามเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายอธิพันธ์เคยตกเป็นข่าวโด่งดังหลังจากหอบทรัพย์สินคือสินสอดนับแสน
ไปสู่ขอแฟนนุ่มอายุสิบเก้าปีที่เราเบอร์หน้าเนี่ยอายุสิบเก้าปีที่อุดร แล้ว ชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยล่มสลายไปคือมีปัญหาต้องเลิกลากันไปอะ
จนกระทั่งนายอธิพันธ์เนี่ยมาก่อเหตุซ้ำขึ้นอีกคือเขาไปแต่งงานกับหนุ่มคนนี้ก่อนอายุสิบเก้าแล้วเหมือนแบบไปไม่รอดอะ ค่ะ
เลิกลากันไปนะฮะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาในอธิพันธ์ฆ่าผู้อื่น แล้วก็ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนเหมือนแบบ คือก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าไม่ทราบ
คือตอนไปแต่งงานกับน้องคนนี้แล้วไปเอาทรัพย์สินเข้ามาหรือเปล่าหรือยังไงหรือไปทำอะไรเขาถึงได้เลิกกันแล้วก็มามีแฟนคนนี้คบก็ได้เพียงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เนี่ยฮะไปฆ่าเขาตายนะฮะก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเนี่ยเป็นแค่อยากจะกลับบ้านช่วงปีใหม่หรืออยากได้ทรัพย์สินเขาหรือเปล่า สัปดาห์เดียวเองเพราะว่าก็เพิ่งจะคบกันได้สัปดาห์เดียวเอง